คุณผู้ชมไปดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับสองคน

ก็มีรถมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่งเป็นบิ๊กไบท์เลยนะ
มาประกบข้างแล้วเขาก็กระชากระเป๋าไปเลย
ทำให้ผู้ประสบเหตุเนี่ยได้รับอุบัติเหตุถลอกปอกเปลือกนะคะ
ก็อยากจะเตือนภัยกันสำหรับใครใช้รถใช้ถนนด้วยเหมือนกัน

มาประกบข้างแล้วก็ชากกระเป๋าเลยอะ
แล้วมอเตอร์ไซคันที่ถูกก่อเหตุด้วยนะ
คนที่ประสบเหตุเนี่ยก็ล้มลงแบบนี้เคราะห์ดีนะที่รถที่ตามมาเนี่ยเขาเบรกทัน
นี่ค่ะเป็นภาพที่บันทึกเอาไว้ในจังหวะนี้ได้พอดีพอดีเลยโอ้โหเป็นห่วงจริงนะ
ในท้องที่โรงพักดอนเมืองนะคะก็ยังดีค่ะที่ผู้เสียหายนั้นสวมหมวกกันน็อก
แต่ตัวเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บเห็นไหมคะถลอกปอกเปิดกันไปหลายแห่งเลย
และจากการตรวจสอบภาพจากกล้องหน้ารถนี่นะคะเราเห็นคนร้ายสองคนขับรถซ้อนกันมา
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมไปยังโรงพักดอนเมือง
ได้รับข้อมูลว่าตอนนี้นะคะตำรวจอยู่ระหว่างแกะรอยคนร้าย
แล้วได้เบาะแสแล้วว่าคนร้ายเคยก่อเหตุโดยการใช้รถบิ๊กไบค์ชิงทรัพย์แบบนี้มาหลายครั้ง
ล่าสุดเนี่ยนะเมื่อวันที่ยี่สิบพฤษภาคมที่ผ่านมาเอง
โดยมีกล้องวงจรปิดจับภาพได้ขณะที่คนร้ายใช้รถบิ๊กไบค์กระชากกระเป๋าสะพายของผู้เสียหายหญิงคนหนึ่ง
ขณะที่ซ้อนรถจักรยานยนต์คือซ้อนมอไซค์อะค่ะซ้อนวินมอไซค์
จะไปซื้อของที่ตลาดในอำเภอพระนครศรีอยุธยาเนี่ยแสดงว่าก็มีผู้เสียหายหลายคน
ใครที่เคยเป็นตกเป็นเหยื่อเนี่ยก็สามารถมาแจ้งความแจ้งเบาะแสได้นะคะที่โรงพักดอนเมืองเผื่อว่าตำรวจจะได้ตามจับได้
กรณีแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยดิฉันเองนะเคยสะพายกระเป๋าแล้วก็เดินตามถนนอยู่แถวปทุมวัน
แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์ซ้อนมาแบบนี้เหมือนกันขับมาประกบข้างแล้วก็ชากระเป๋าดิฉันไปเลย
โชคดียังไงรู้ไหมกระเป๋าดิฉันหนัก เขากระชักไปไม่ได้หลุดมือซะก่อน
แต่แบบมันเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลาต้องระมัดระวังแม้แต่ว่าเฮ้ยเราอุ้มกระเป๋าอยู่แท้
ก็มันกระชากเราไปแบบนี้ อันตราย มาก จริง ต้องระวัง ระวังตัวนะแต่เราก็ถือว่าเคราะห์ดีที่ที่ไม่เป็นอันตรายด้วย
เอาเป็นว่าใครที่สงสัยว่าเคยเป็นผู้เสียหายนะคะแจ้งความได้